ดูเหตุเกิดอันนี้ก็น่าตกใจ
ใครเป็นพ่อเป็นแม่เตรียมรับผิดชอบนะ

ทำอะไรกัน

เฮ้ยกูยิงปืนเว้ย

แน่เปล่า เออ เตรียมรับผิดชอบเลย คงคิดว่าเท่ละมั้งมันใช่เหรอพี่
เออ พ่อแม่ดูก้มลงไปจำหัวลูกได้เตรียมรับผิดชอบเลยนะ
สายไหมต้องรอดครับคุณผู้ชมครับเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์
บอกว่าโอ้ได้มาจากพลเมืองดีส่งมาให้
ให้ทราบรายละเอียดบอกว่ายิงปืนใส่รถที่สัญจรผ่านไปมา
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไปอวดเพื่อนทำแบบนี้อันตรายมาก
ฝากพี่สืบสวนสนบางเขนตามตัวด้วยนะคะ
ก่อนจะไปยิงใครก่อนจะไปยิงโดนใครตาย
แล้วก็ติดแฮสแท็กสนบางเขนแล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาล
นะครับให้เข้าตรวจสอบเรื่องนี้ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไป
แทนผู้กำกับการสอนอบางเขนนะฮะ ทราบเรื่องแล้ว
สั่งการให้ตำรวจลงพื้นที่ไปหาตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุแล้ว
พ่อแม่ผู้ปกครองที่คุณดูอยู่
ถ้าคุณก้มดูลงไปว่าดูรูปภัณฑ์สันธารแล้วลูกฉันแน่เลย

พาไปมอบตัวซะก่อนนะครับ
โอ้โหเดือดร้อนถึงท่านแน่นอนฮะพ่อแม่ครับ
ใช่ แล้วดูยังวัยรุ่นอยู่สักไม่เกินสิบห้าแล้วมั้งเนี่ย
มันจะกลายเป็นความคึกขนองแล้วชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนไง

วัยรุ่นเห็นไอ้คอนเทนต์ในนี้เดี๋ยวจะทำตาม
อย่านะ อย่านะเดือดร้อนยันพ่อแม่นะลุงเตือนนะ
เพราะว่าถ้าเกิดแบบนี้ไปโดนใครเข้ามาไปโดนรถเขาเสียหาย
ไปโดนคนเขาตายเขาเจ็บพ่อแม่ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ